จากการใช้อำนาจของกกตในการคำนวณจำนวนสสนั้น
ซึ่งขัดกับรัฐธรรมนูญนะในมาตรา เก้าสิบเอ็ด นะครับ
ก็เลยร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินไป

ผมก็คาดหวังว่าผู้ตรวจการแผ่นดิน
จะพิจารณานะครับ โดยระยะเวลาอันรวดเร็ว

ส่งสารรัฐธรรมนูญในช่วงก่อนเลือกตั้ง
ถ้าสื่อมวลชนจำกันได้ส่งไปถึงสองครั้งนะครับ

ก็หวังเช่นเดียวกันว่ากรณีของพรรคอนาคตใหม่
ผู้ตรวจการแผ่นดินก็น่าจะใช้เวลาอันรวดเร็วเหมือนกัน
ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย

ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่เคยบอกนะครับว่าสูตรการคำนวณของกกตนั้น

นะครับศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไปแต่เพียงว่า
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งมาตรา หนึ่งสอง
นั้นเนี่ยนะครับ ไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด เท่านั้นเอง
แต่ว่าพอคุณเอากฎหมายมาตราหนึ่งสองแปดมาใช้เนี่ย
ก็ต้องคำนวณนะครับให้มันถูกต้องนะครับว่าจะไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญ

รัฐธรรมนูญบอกเอาไว้ว่าการคำนวณสสนั้นเนี่ย
อาจจะต้องคิดเรื่องจำนวนสสเพิ่งมีนะฮะ
ตัวเลขที่กกตคำนวณออกมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าสิบสี่ คะแนนต่อหนึ่งที่นั่งนะ
กรณียกเว้นมีกรณีเดียวเท่านั้นในตอนนี้ก็คือกรณีของพรรคเพื่อไทย
ซึ่งพรรคเพื่อไทยได้สสเพิ่งมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ

ที่เหลือเนี่ยจะต้องใช้สูตรนี้เดียวกันทั้งหมดคือเอา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน มาคิดต่อสสหนึ่งที่นั่งนะครับ
ผมให้ตัวเลขดูนิดเดียวนะครับก็คือว่า เจ็ดท่านเนี่ยนะครับที่ยืนอยู่ข้างหลังผม
เนี่ยนะครับวันนี้มาบางส่วนเนี่ยนะครับ ผู้สมัครสสเราที่ถูกตัดออกไปทั้งเจ็ดท่านเนี่ย
คิดเป็นคะแนนดิบนะครับ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน
นี่คือเสียงของประชาชนที่เลือกพรรคอนาคตใหม่
แล้วถูกทิ้งน้ำไปนะครับในขณะที่พรรคอื่นๆรวมกันที่ถูกตัดปาร์ตี้ลิสต์ออกไปนะครับ
ในขณะที่ สิบเอ็ด พรรคเล็กที่ได้แบ่งไปคนละ
คนละหนึ่งเนี่ยคะแนนดิบของพวกเขารวมกันเพียง
ผลจากตัวเลขแบบนี้นะครับมันคือแสดงให้เห็นถึงการ
ใช้สูตรคำนวณที่ส่งผลประหลาดออกมานะครับ
เราจึงมายื่นที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับเพื่อให้ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้ง เราก็ยื่นคำร้องไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเช่นเดียวกันนะครับ
เพื่อให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเสนอเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ดังนั้นจึงขอให้กกตช่วยส่งเรื่องนี้ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ทีหนึ่งว่า
ตกลงแล้วไอ้สูตรคำนวณที่ใช้กันเนี่ยนะฮะมันถูกต้องตามรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรนะครับ

ที่สำคัญก็เพราะว่าเราไม่ได้คิดเพียงแค่ว่าสสของเราหายไปเจ็ดคน
หมื่นกว่าคะแนนที่ประชาชนเลือกเรามา ถูกทำให้ไม่มีความหมาย
ห้าแสนหกหมื่น กว่าเนี่ยเลือกผู้ว่าบางทีนี่เกือบได้นะครับบางยุคบางสมัยเนี่ย
เรื่องนี้สำคัญมากกว่าสำคัญมากกว่ากรณีของทั้งเจ็ดท่าน
ดังนั้นอย่างน้อยที่สุดพรรคอนาคตใหม่
ในฐานะที่เราได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเลือกเรามา
เราจำเป็นต้องปกป้องเสียงของประชาชนที่เลือกเรามานะครับ
ต้องต่อสู้ในกระบวนการทางกฎหมายให้ถึงที่สุดครับ